เหล่าพ่อบ้านทั้งหลายต้องฟังข่าวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า
พ่อบ้านขี้เหงาพ่อบ้านรักเมียหรือพ่อบ้านอะไรก็แล้วแต่
คือวันนี้ตำรวจเนี่ยบุกไปจับแพรรี่ดาวยั่วอันนี้คือชื่อฉายาของเขานะคะเขาเป็นสาวประเภทสอง
เดี๋ยวดูจังหวะนาทีบุกจับกันก่อน

ไปนั่งกันให้เรียบร้อยหน่อยไปพี่เป็นตำรวจนะ
ขอเข้าไปหน่อยนะ อืม

เอกพลสายจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีที่อ่านชื่อได้เพราะเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ข้อหาที่โดนคือร่วมกันรีดเอาทรัพย์

ถูกจับได้ที่ห้องพักย่านบางกอกใหญ่นะคะ
ขณะกำลังไลฟ์ทำงานร่วมกับเพื่อนอีก สามสี่ คนในห้อง

คือการจับกลุ่มตามหมายจับครั้งนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีหกสี่พี่อุ๋ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โพสต์ภาพในลักษณะเซ็กซี่วาบวิว

ดี เอ็ม นัด แชท พูดคุยแล้วบอกว่า วาง โทรศัพท์ก่อนนะ เราเนี่ย

คืออะไร คืออะไรทำงาน
เขาขอดูรูปอวัยวะเพศ

เออ ร่วมกันรีดเอา

คือคือชายหนุ่มเหล่านี้ก็ก็
ตั้งใจหวังคุยนั่นแหละ เห็นมีหญิงสาวมาแบบ เซ็กซี่ขี้เล่นเป็น
กันเองอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูของหน่อยครับพี่ก็ถ่ายส่งให้เขาดู เขาดูก็ถ่ายส่งให้เขาดู พอส่งให้ปุ๊บเท่านั้นแหละแพรรี่เปลี่ยนจากเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองกลายเป็นโจรเลย

หรือถ้าไม่อยากให้รูปนี้มันหลุดไปอยู่ในที่สาธารณะในโลกโซเชียล

นั่นบ้านแตกเลยนะน่ะ เออ ก็ใช่ไง
นี่ล่าสุดเหยื่อคนล่าสุดโดนไปสี่หมื่นกว่าบาท

เขาไปไล่ตรวจสอบดูนะเหยื่อเยอะมาก
เยอะแบบเพียบเขาใช้คำนี้
แล้วบางรายนะเครียดจัดถึงขั้น
คิดจะฆ่าตัวตายก็มีนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยไปหาเบาะแสมาจนกระทั่งรู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ย
แอปหนึ่งที่ไม่ใช่นกสีฟ้าแล้วนะนี่อีกแอปหนึ่งแล้ว
คนติดตามเนี่ยสามแสนกว่าคน
แล้วก็เลยไปรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขอสารออกหมายจับ
ปัจจุบันไลฟ์อย่างเดียวคนดูแต่ละครั้งเนี่ยก็ประมาณหนึ่งหมื่นคน
รายได้ก็ตกเดือนละแสนกว่าบาท โอ้โห
ส่วนในเรื่องทางคดีที่ว่าตั้งแต่ปีหกสี่มานานแล้ว
หนูไม่เกี่ยวค่ะหนูไม่เกี่ยวเลยนะคะ
มันเป็นความผิดของเพื่อนที่ถูกจับไปตั้งแต่ปีหกสี่แล้วค่ะ
โทษเพื่อนอีกเหรอ ก็ถูกจับ
หนูไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นพี่ พี่หนูไม่ได้ทำอะไรผิด

หนูไม่ได้ทำอะไรผิด พี่อย่าอย่าทำเหมือนหนูกระทำความผิดให้หนู
เข้าใจพี่เข้าใจนะไปนะ ใส่ลง
หนูยังไม่รู้เลยว่าทำไมทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
แต่ตำรวจไม่เชื่อนะคะก็คุมตัวไปตามหมายจับนั่นแหละ
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้คุยกับหนึ่งในคนที่ตกเป็นเหยื่อบอก
เคยเข้าแอปเนี่ยเคยเจอกับผู้ต้องหาเนี่ยหลายปีก่อน
ไปเจอแบบใช้รูปเป็นผู้หญิงนัดพูดคุยจะไปมีอะไรกันอะ
ก็มีการขอเบอร์ขอไลน์ขอรูปถ่ายให้เห็นอวัยวะเพศ
พอส่งไปเท่านั้นแหละหายไปเลยแล้วกลับมาอีกทีเนี่ย
โดนรีดเงินเนี่ยโอนแล้วโอนอีกโอนแล้วโอนอีก
รวมเป็นเงินเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ